คุณเจนศักดิ์บอกว่าสภาพอากาศที่นั่นค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวพอสมควรนะครับ
ดังนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีฝนตกในหลายพื้นที่นะคะ
แต่ว่าวันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ
เราไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้หนึ่งสถานการณ์ที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือ
ซึ่งขณะนี้เองพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
เปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศของเมืองไทยของเรานะครับ
ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองของเรา
ล่าสุดตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ห่างออกไปจากบริเวณเกาะไฮล้ำไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร
อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นบริเวณเกาะไหลำในวันนี้นะครับ
หลังจากนั้นจะเคลื่อนที่ลงทะเลต่อบริเวณอ่าวตังเกีย
แล้วก็จะขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
แล้วก็ต่อเนื่องในบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนในช่วงบ่ายของวันพุธนี้
แล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
นั่นก็หมายความว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าจะทำให้ฝนบริเวณดังกล่าวตกชุกตกเยอะเป็นพิเศษ
นอกจากนี้เองจากอิทธิพลของพายุลูกนี้
อย่างที่ได้บอกแล้วครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองของเราโดยตรง
แต่ก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้อย่างต่อเนื่อง
จึงนำให้วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ที่เป็นแนวปะทะของกระแสลมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก
ยังคงมีโอกาสตกชุกอยู่
นอกจากนี้เองยังมีบทบาทสำคัญครับในการเหนียวนำให้สถานการณ์คลื่น
ฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยคลื่นยังคงสูงนะครับ

ชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะวันถึงสองวันนี้นะครับ

อีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่มีผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

หรือว่าแนวที่มีฝนตกชุกสีฟ้าที่ปรากฏในหน้าจอ
ณขณะนี้เนี่ยนะครับมีการเลื่อนต่ำลงมาขณะนี้

ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
นี่คือผลจากพายุซาริกาที่มีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการตกของฝนที่เกิดจากพายุลูกนี้กันนะครับ

จุดตรงนี้คือบริเวณที่มีการก่อตัวของพายุดังกล่าว
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
จากการเคลื่อนที่ที่เข้าใกล้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยณขณะนี้
ดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุนะครับ
ในขณะที่ฝนนั้นก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของประเทศไทยลดลง
สถานการณ์คลื่นในบริเวณดังกล่าวก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์ฝนสะสมพบว่า
ฝนนั้นส่วนใหญ่ยังคงเน้นตกบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
คาดการณ์ฝนสะสมตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้
การว่าฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลางลดลงนะครับ
จะมีตกอยู่บ้างในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกก่อนหน้านี้ประกอบกับฝนที่คาดการณ์ว่าจะตก
หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
จากการคำนวณช่วงเวลาการตกของฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณช่วงเที่ยง
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอึมครึมเกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
อาจจะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนบางจุดบางพื้นที่
และมีโอกาสที่จะตกแบบนี้ต่อไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ตอนนี้ท้องฟ้าส่วนใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงกลางวัน

ทำให้แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
และนี่คือพยากรณากาศในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ